จากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ ที่ยืดเยื้อมานาน ครับ
รวมทั้งมีทีท่าว่าจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ
วันนี้ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
ต้องเรียกคณะกรรมการเข้ามาประชุม
เพื่อที่จะหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาค่ะ

ขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัน
ที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนั้น
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดนะคะ
ขณะที่ทางด้านของเลขาธิการสกอเอง
ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงแนวทางในการประชุมในวันนี้ค่ะ
จากกรณีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัน
ยืดเยื้อมานานจนเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
จนล่าสุดทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอนั้น
ได้เรียกคณะกรรมการการอุดมศึกษา
เพื่อที่จะหารือสำหรับทางออกในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัน
ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้ก็ยังไม่มีคณะกรรมการเดินทางมาที่ห้องประชุม
ที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ขณะที่ทางทีมข่าวนั้นก็พยายามติดต่อนางสาวอาพรแก่นวง

เพื่อสอบถามถึงแนวทางการประชุมในวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้
ทางด้านของนายแพทย์กำจรตติยกวี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะถึงทิศทางในการดำเนินงาน
หลังจากการประชุมในวันนี้ว่าทางคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือว่ากกอนั้นวางทางออกไว้หลายแนวทาง
แต่หากยังคงมีความขัดแย้งอยู่ก็อาจจะต้องจัดตั้งคณะกรรมการเข้าไปควบคุมดูแล
ซึ่งจะส่งผลให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนายกสภามหาวิทยาลัย
และกรรมการสภามหาวิทยาลัยทั้งหมดนั้นหมดวาระลงทันที
โดยคณะกรรมการที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะเข้าไปควบคุมอำนาจ
และจะมีอำนาจแต่งตั้งคนที่เหมาะสมขึ้นมาดูแลชั่วคราวเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา
ในฐานะผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจัดตั้งมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเพื่อที่จะกลับไปดำเนินการต่อไปค่ะ
สำหรับการประชุมที่จะเกิดขึ้นนั้นนะคะ

ทางผู้สื่อข่าวเองไม่สามารถที่จะเข้าไปสังเกตการณ์ภายในการประชุมได้นะคะ
แต่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นก็ยังคงปักหลักค่ะ
เพื่อจะติดตามสำหรับผลการประชุมให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอาคารสกอค่ะ